ส่วนคดีของอดีตนายกรัฐมนตรีอีกคน
นั่นก็คือนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์นะครับ
วันนี้ก็มีการไต่สวนพยานโจทย์
ในคดีปล่อยประละเลยให้เกิดการทุจริต
ในโครงการรับจำนำข้าวนัดที่สองนะครับ
โดยสารก็ได้ฝากการบ้านให้กับฝ่ายโจทย์
เหตุใดคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ
จึงนำเงินจากการระบายข้าวไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ครับ
กระบวนการไต่สวนพยานโจทย์นัดที่สองตลอดทั้งวัน
สามารถไต่สวนได้เพียงสองปากจากเดิมกำหนดไว้ที่สี่ปาก
โดยก่อนเริ่มไต่สวนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์
ดีตนายกรัฐมนตรี ระบุยังติดใจผลสอบของคณะกรรมการ
ตรวจสอบความผิดในคดีแพ่งของรัฐบาล
ที่เหมารวมว่าทุกขั้นตอนของโครงการรับจำนำข้าวผิดทั้งหมด
โดยจากนี้จะต่อสู้คดีอย่างเต็มที่และเรียกร้องสิทธิ์ที่ควรจะได้รับ
พร้อมปฏิเสธว่าไม่ได้ว่าจ้างทีมทนายความ สิบเจ็ด สำนักจากต่างประเทศ
มาต่อสู้คดีแทนทนายความชุดเดิม
ขณะที่การไต่สวนพยานนางสาวสุภาปิยจิติกรรมการปปช.
ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าวยืนยันว่า
ไม่มีอคติกับนางสาวยิ่งลักษณ์ข้อมูลที่เปิดเผยทั้งหมดก็เป็นข้อเท็จจริง
แม้จะถูกตั้งข้อสังเกตว่ามีส่วนได้ส่วนเสียกับรัฐบาลนายอภิสิทธิ์
เพราะได้รับแต่งตั้งให้เป็นรองประหลัดกระทรวงการคลัง
และที่ผ่านมาไม่เคยเข้าร่วมชุมนุมกับกลุ่มกปปส.
พร้อมชี้แจงเหตุที่ท้วงติงโครงการนี้เพราะไม่อยากให้เกิดความเสียหาย
เพราะโครงการนี้เปรียบเสมือนระเบิดเวลาที่ต้องกู้หนี้สะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ขณะที่นางสาวแน่งน้อยเจริญทวีทรัพย์ผู้สอบบัญชีรับอนุญาต
และเป็นหนึ่งในอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าว
ได้ชี้แจงต่อศาลเรื่องหลักการทางบัญชีว่าการปิดบัญชีข้าวใช้หลักการตรวจสอบตามหลักเกณฑ์ถูกต้อง
โดยรวบรวมข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และคณะกรรมการตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าวในโกดังรัฐบาล
ข้อมูลที่ได้เป็นคนละส่วนกับข้อมูลที่ใช้ปิดบัญชีในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์
อีกทั้งการตรวจสอบบัญชีก็ไม่ใช่การบ่งชี้ว่าโครงการนี้มีการทุจริต
เพราะไม่สามารถนำตัวเลขการขาดทุนจากโครงการมาชี้ชัดได้
แต่เป็นการแสดงตัวเลขทางบัญชีเท่านั้น
ขณะที่ทนายความของจำเลยพยายามชี้ให้ศาลเห็นว่า
พยานเป็นผู้ไม่มีประสบการณ์ หรือเกี่ยวข้องกับการดำเนินการนโยบายโครงการรับจำนำข้าวที่มีมากว่า สามสิบ ปี
ทั้งนี้ศาลได้ติดใจประเด็นที่คณะรัฐมนตรีในรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์
ใช้อำนาจใดจึงนำเงินในโครงการรับจำนำข้าวไปใช้
ทั้งที่นางสาวสุภาเคยท้วงติ่งว่า
เงินที่ได้จากการระบายข้าวไม่สามารถนำไปใช้อย่างอื่นได้

จึงฝากเป็นการบ้านให้ทั้งโจทก์และจำเลยไปหาคำตอบมา
นอกจากนี้ยังเตือนให้ทั้งสองฝ่าย
ระมัดระวังการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาคดี
ก่อนที่จะมีการไต่สวนพยานโจทย์นัดถัดไป
ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน